คนดังกล่าวคือนายอัจฉริยะหรือจิ๊ก จิ๊ก คือใคร ใช่ก็มีชื่อจิ๊กโผล่มาอีก ในนั้นก็กิฟอีกก็มั่วไปหมด มีสองสามชื่อ อ่าแต่ไม่มีแม็กค่ะ อ่าภาพ ภาพถ่ายนาย อัจฉริยะหรือ จิ๊ก ที่มากับนางสาวธนพร ค่

แต่ทางธนพรวันที่หนูไปขอถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยซัดทอดไม่เคยยืนยันแต่อันนี้เขาให้การตั้งแต่สี่ธันวา

คนที่ชื่อจิ๊บจิ๊กเนี่ยมีตัวตนจริง

ซึ่งผู้ต้องหาทุกคนไม่ชี้ตัวใครเลยสักคนอย่างนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ
ไม่
คนเข้าคนส่งแล้วลูกนะ
ค่ะ เพราะว่า ตัวหนูเองกับลูกกับครอบครัว
ทางครอบครัวหนูครอบครัวแม็กนี่รอรออิสรภาพแม็กรอ
รอความยุติธรรมแล้วก็รอแบ็คกลับบ้าน

คดีนี้ถ้าใครได้ตามนะคะจะทราบว่า
รายการถามตรงตรงเนี่ยตามคดีนี้มา โอ้โหหลายครั้งนะคะ
ที่เราที่เราคุยกันคือถ้าเรานับแค่มานั่งในรายการ
เราก็ถือว่าเป็นคดีที่เราคุยกันหลายครั้งแล้วนะคะ
ยังไม่รวมในกรณีที่ทางครอบครัวของเจ้าแม็กซ์นะคะ
ได้ ประสานกับทางทีมงานของเรา
เพื่อเพื่อประสานหาคนแนะนำหาคนคอยคอยบอกว่า
ต้องทำยังไงติดต่อต้องเตรียมอะไรต้องต้องสู้แบบไหน
มีสิทธิ์อะไรบ้างอีกเยอะทีเดียวนะคะ
แล้วก็ยังไม่รวมถึงว่าสื่อมวลชนแขนงอื่น
แล้วก็ที่อื่นเนี่ยก็ช่วยเช่นเดียวกันนะคะ
มีนักข่าวอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลังของการช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ
นี่เป็นวันที่เขารอคอยมานานนะคะ
ถ้าเรานับตั้งแต่ที่เจ้าแม็กซ์คือเราเรียกเขาเจ้าแม็กซ์มาตลอดในข่าวนะคะ
ตั้งแต่ที่เจ้าแม็กซ์เข้าไปในเรือนจำเนี่ย
คือถ้าไปถึงประมาณสักต้นเดือนเนี่ยค่ะ
อีกไม่กี่วันที่ถึงเนี่ยจะประมาณสิบสี่เดือนเต็มนะคะ

โดยตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงออกมา
ครอบครัวและเจ้าตัวก็ยืนยันคำเดิมว่า
เขาไม่เกี่ยวกับการจับยาเสพติด
ที่จับแก๊งยาเสพติดได้เมื่อพฤศจิกายนปีหก

จำนวนยาเสพติดจำนวนมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่เดือน

ลูกชายไปรอรับแล้วก็ภรรยา
แล้วก็ที่เห็นเป็นคุณแม่ของภรรยา
เป็นแม่ยายซึ่งก็เป็นคนเดินเรื่อง

คือคนนี้หัวใจเพชรมาก
คือเจ้าแม็กซ์ไม่ทราบนะคะว่า

เดินเรื่องแบบหนักขนาดไหน
สู้ขนาดไหนนะคะรวมถึงเพื่อนฝูงด้วยนะคะ
ที่ช่วยกัน ทีนี้ถ้าย้อนกลับไป

พฤศจิกายนหกหนึ่ง ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นค่ะ

แม็กซ์กำลังจะไปต่อยที่ต่างประเทศ

แต่ว่าโดนรวบตัวได้ไม่ได้ต่อยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ในลักษณะที่ว่าเขาถูกกล่าวหาว่ารวมอยู่ในแก๊งยาเสพติด
ในขณะที่ทางครอบครัวรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็พยานทุกอย่างนะคะว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ใช่
ขายรถยนต์ของตัวเองต่อไปโดย
เป็นการโอนลอยไม่ได้ทำให้เสร็จไม่ได้ทำให้จบ
จากนั้นจนถึงนี้ เป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ที่เรียนเชื่อว่าก็ไม่มีใครคิดว่าชีวิตคนคนหนึ่งจะมาถึงขนาดนี้ได้
จะลำบากขนาดนี้ได้จะตกเป็นแพ้ได้ขนาดนี้
เราอยู่ในสายกันวันนี้นะคะกับทั้งสองท่านนะคะ
ก็คือภรรยาของเจ้าแม็กซ์อันนี้เราเจอหน้ากันบ่อยนะคะ
ก็คือคุณออยนารินตาจีรเดชชนะดลนะคะ
แล้วก็เจ้าแม็กซ์เราเรียกเขาอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะ
ก็คืออัจฉริยะกัญยศทรงสิริสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม็กซ์ อ่าออยตอนนี้ออยไม่ค่อยสำคัญแล้วเนาะ
ตอนนี้อยากคุยกับแม็กซ์มากกว่าเนอะ
แต่จริงแล้วยินดีด้วยกับทางครอบครัวนะคะ

ยินดีด้วยมากยินดีด้วยจริง
คือจริงพี่ขวัญแล้วก็ทีมงานไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวเนอ
แต่แบบตามกันเหมือนแบบเอาใจช่วยมาตลอดนะคะ
เป็นไงบ้างคะสุขภาพตอนนี้
ก็แข็งแรงดีครับผม อ่าต้องต้องขอบคุณทางเรือนจำเขาด้วยครับดูแลผมเป็นอย่างดี อ่า
ก็คือเรือนจำก็ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์แล้วก็ให้การดูแลตามที่แม็กซ์จะต้องได้ก็คือได้ตามนั้นเนาะ
นะคะ แม็กซ์นี่ตอนนี้น้ำหนัก คือพี่ขวัญดูมันดูสดใสนะ
ถ้าเทียบน้ำหนักตอนนี้ที่เราคุยกันกับน้ำหนักจริงที่เวลาต้องต่อยมวยขึ้นชกขึ้นชิงแชมป์เนี่ย
น้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักลงคะออกมาจากเรือนจำ
น้ำหนักขึ้นครับผม

ขึ้นมาห้ากิโลครับ

เหรอ ห้ากิโลหกกิโลได้ครับ อืม
นี่คนข้างนอกนี่นะสู้กับโควิดอยู่บ้านนี่ขึ้นมากกว่าแม็กซ์อีกนะ
นี่คุมไม่ได้เลยนะเนี่ยคนนี้
ออยเป็นไงบ้างคะครอบครัวตอนนี้ตอนนี้อยู่กันยังไงกับใครบ้าง

ตอนนี้เหรอคะที่ลงไปรับ แม็กก็จะมีแม่แล้วก็มีออยแล้วก็มีพี่เอกวีแล้วก็ลูกชายแล้วก็มีน้อง ที่ทำงานค่ะที่พาเคยพาลงตั้งแต่วันเกิดคดีวันแรก รถ อ่าเอก ค่ะ
คุณเอกวีก็คือเคยมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นเจ้าของค่ายมวยเอกวีมวยไทยยิมใช่ไหมเป็นเพื่อนรุ่นพี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ซื้อรถต่อจากแม็กที่เป็นต้นสายปลายเหตุว่าไม่นึกเลยแหละว่าการซื้อรถต่อคราวนั้นจะพาให้มาถึงวันนี้ได้เนาะ ค่ะ ครับ
ค่ะ เป็นเรื่องอัศจรรย์กับผมมาก
เออมันไม่น่าเชื่อนะคะแล้วตัวเล็กอยู่ไหนคะออยตัวเล็กนี่วิ่งวิ่งวุ่นอยู่ใกล้ใกล้ไหม เล่นน้ำกับเพื่อน
อนอยู่ ค่ะก็ถ้าพ่อมานี่เขาจะอยู่กับพ่อตลอดค่ะ อยู่กับป๊าป๊าเขานอนนอนถ้ารู้สึกตื่นขึ้นมาถ้าอยู่ไกลกันก็อยากไปให้กอดตลอดเวลานั่งรถกลับมาก็จะนั่งตักตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เออ
คิดถึงเนอะคิดถึงอ่ะคิดถึงมากใช่ใช่ออยก็ใจสู้มากนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่๓ของรายการเนี่ยทางรายการจะได้คุยกับทนายวรกรนะคะจริงถ้าสมมุติว่าจะพูดถึงในแง่ของคำปรึกษาเนี่ยก็จริงต้องขอบคุณทนายวรกรด้วยที่เป็นทนายรับทำคดีให้นะคะเพราะว่าตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ

แล้วก็จริงก่อนหน้านี้เนี่ยก็คิดว่าแม็กซ์เนี่ยน่าจะได้ออกมาก่อนแล้วเพราะยกฟ้อง
แต่ว่ายังต้องขังอยู่เพราะว่า เขาเรียกว่า ให้ขังระหว่างรออุทธรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะให้ขังรอระหว่างอุทธรณ์
แล้วตอนนี้ที่ได้ออกมาเนี่ยเท่ากับว่าคือปลอดข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่ต้องรออุทธรณ์แล้วไม่เกี่ยวกับคดีแล้วอันนี้สรุปถูกต้องไหมคะออย
ถูกต้องค่ะ อ่า
ก็คือทางท่านอายการนะคะไม่ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ไงค่ะ

กำหนดระยะเวลาที่เขาขยายเวลาไว้ค่ะคือต้องเรียนตรงนี้ด้วยที่ฟังคำตัดสินที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการ ขังรอระหว่างอุทธรณ์ พอครบหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะก็จะขยายรอรอการพิจารณาคดีเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือได้รับอิสรภาพของแม็กซ์ค่ะ

แม็กค่ะแม็กรู้ตัวว่าตัวเองจะได้ออกจากเรือนจำเนี่ยแม็กรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

เรียกชื่อครับ อัจฉริยะอนุพงศ์สิริ ผมก็ครับผมแล้วก็ เหมือนผมฝันนะครับทีนี้เขาบอกว่า

เรื่องแบบนี้ไม่มีใครเขาพูดเล่นกันเนาะแม็กซ์เนอะ

ว่ามันใกล้จะถึงจังหวะที่จะหมดอุทธรณ์แล้ว
ใกล้จะถึงจังหวะที่ต้องรู้แล้วว่าแม็กซ์จะได้ออกหรือไม่ได้ออก

คือรู้รู้รู้รู้แค่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดทุกวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม อืม
อืม รู้แค่นั้นครับผมอ่า
ซึ่งเขาก็ขยายมาเรื่อยๆตั้งทั้งห้าห้าครั้งครับสี่ครั้ง อ่า

เพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ตั้งความหวังเป็นพิเศษเลยเหรอแม็ก
ทีนี้พอเขาบอกอ่าเชิญค่ะแม็กเล่าได้เลยแม็กเล่า

เชิญค่ะ อยู่ตอนอยู่ข้างในผมก็ได้แต่ถามตัวเองว่าผมทำอะไรผิดทำไมผมต้องมาอยู่ตรงนี้ อยู่มาอยู่ตรงนี้ตั้งเป็นปี
เข้าใจคือมันตั้งคำถามทุกวันแหละเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องคดีด้วยนะคะ
เพราะว่าการอยู่ในเรือนจำปีกว่านี่มันแน่นอนคือมันแค่ นาทีเดียวห้านาที
มันก็ไม่ควรถ้าคนนั้นเป็นคนบริสุทธิ์อันนี้เราเข้าใจตรงกันนะ
ทีนี้ตอนที่เอาเอาวินาทีเมื่อกี้ก่อนตอนที่เขาบอกแม็กซ์เนี่ย
คือใจตอนนั้นคือมันแน่นอนมันงงมันบรรยายไม่ออกใช่ไหมคะ
แล้วคือมันตั้งสติได้ยังไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพรุ่งนี้ออกแล้ว
พรุ่งนี้ได้เจอลูกแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้ได้เจอออยแล้ว

ตั้งสติไม่ได้เลยครับมือไม้ผมสั่นหมดเลยคือช็อกเลยครับ

เออเออเออ แล้วคือพอพอเขาบอกว่าแม็กจะได้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
คือคิดไว้ไหมว่าเราคือคือมันคิดเผื่อไว้ไหมว่า
พรุ่งนี้เราเราอยากเจอใครบ้างเราอยากเห็นหน้าใครก่อนบ้าง

แน่นอนอันนี้คนนี้แน่นอนค่ะ คือแน่นอน แล้วก็
ครอบครัวทุกคน ผมก็เห็นแล้วก็ตกใจกับที่เขามารับผมที่หน้าประตู อืมอืม ผมว่าผมจะไม่ร้องไห้ก็อดทนก็
คุณ คุณไม่ต้องว่าจ๋าไม่ร้องหรอกค่ะ
คือทีมงานดิฉันนั่งดูภาพคุณสองคนนั่ง
ออกมากอดลูกชายนี่ก็แบบร้องไห้เหมือนเป็นญาติเขาเลยค่ะ
ดีใจด้วยจริงดีใจด้วยจริง
คุณเอกวีก็ไปคุณแม่ก็ไปเนอะไปกันหลายคนนะคะ
คือจังหวะตอนที่แม็กซ์เดินออกมาเนี่ยนะคะ
คือมันกว่าจะถึงที่ลูกชายกว่าจะถึงที่ออยนี่คือใจมัน
ตอนนั้นใจมันคิดยังไงอยู่บ้างคะ
เนี่ยเนี่ย จังหวะเนี้ย เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเนี่ย บอกไม่ถูก มันมัน
ก็ตอนช่วงนั้น เขาจะเรียกป๊าป๊าป๊าป๊าตลอดเลย เรียกเหมือนแบบอยากจะเจอ แล้วครับมันแบบ ทุกวันที่ผมอยู่ข้างในนั้นผมแบบเหมือน

ทุกครั้งเลยครับว่าอยากจะมีสักวัน
ที่ผมได้ออกไปแล้วก็ได้กอดลูกแต่ทุก
ครั้งทุกครั้งก็ถึงนัดถึงนัดมาผมก็ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ออก
สุดท้ายผมคิดว่าถ้าผมผิดจริงแล้วเนี่ย
ไม่มีใครช่วยผมได้ผมจะทำยังไงผมจะอยู่ไป จะอยู่ต่อไปจะดี

แบบไหน ผม อืม

มีคดีที่ระนอง เป็นเรื่องที่แบบอัศจรรย์มากครับผม ไม่เคยไปจังหวัดนั้น ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมไม่เคยไปที่ระนองผม ผมมีคดีที่นั่นได้ยังไง เออมัน
มันต่างกันมากเนอะตอนที่เราโดนรวบตัวได้ที่สนามบินกับตอนที่

ไม่มีใคร
ช่วยผมได้เลยยกเว้นครอบครัวผม จนผมออกมาวันนี้ ภรรยาผมเล่าทุกอย่างให้ผมฟังเปิดคลิปย้อนหลังให้ผมดูทุกอย่าง ว่าใครอยู่ตรงข้าม
อันนี้พี่ก็เล่าเสริมให้แม็กซ์ฟังนะคะว่าคือนอกเหนือจาก
ที่เราคุยกันผ่านรายการจริงไม่ใช่เฉพาะรายการนี้นะคะ
จริงสื่อมวลชนช่วยกันอยู่หลายสื่อนะคะแม็กซ์แล้วก็ออยเอ่อถ้าไป
ย้อนดูเราจะเห็นว่าหลายสื่อช่วยกันนะคะแต่ว่าเอาเท่าที่ใน
ส่วนของรายการเราที่สัมผัสได้ก็คือว่าทุกครั้งที่มามันเหมือน

มันเหมือนจะมีทางแต่ว่ามันก็อดท้อใจไม่ได้ใช่ไหมออยอันนี้
คงได้คุยกันหลายรอบนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเดี๋ยว ใช่ครับ
ขอโฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อว่าในระหว่างที่ข้างนอก
เรือนจำก็ร้อนใจแล้วก็ท้อใจแล้วก็ร้อนใจแล้วก็ท้อใจอยู่
เนี่ยนะคะข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในระหว่างการสู้คดีอะ
ตกลงแล้วคนที่เขาเคยซัดทอดเราตกลงเขาซัดทอดไหมตกลงคน
ที่เขาจริงมันไม่มีคนชี้ตัวเราอะนะแล้วมันไปถึงจุดนี้
ได้ยังไงทำไมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำตั้งปีกว่าเดี๋ยวพัก
สักครู่ช่วงหน้ากลับมาเราจะได้คุยกับสามีภรรยาคู่นี้อีก
ครั้งหนึ่งค่ะ ครับ สแน็คแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือและ
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ลองเลย ดื่มไวตามิ้ลค์เติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง
คุณผู้ชมคะหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะก็คือต้นปีที่แล้วนะคะที่
เจ้าแม็กซ์ถูกรวบตัวเอาไว้เพราะว่าเข้ารักษณะซัดทอดว่าเป็น
กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะคะแล้วก็จากนั้นเขาก็อยู่ในกลุ่มผู้
ต้องหามาโดยตลอดแล้วก็กลายเป็นจำเลยของคดีนะคะจนกระทั่งสู้
คดีก็ถูก พิพากษานะคะได้รับการยกฟ้องนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว ครอบครัว
หวังว่าจะได้ออกมาก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ออกเพราะว่าอยู่
ระหว่างอุทธรณ์นะคะทีนี้ระหว่างอุทธรณ์เนี่ยพิจารณาให้ยังต้องขังอยู่นะคะ
จนกระทั่งอุทธรณ์แล้วเนี่ยเจ้าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่จะถูกอุทธรณ์นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมา
เมื่อวานนี้แม็กซ์ได้รับการบอกจากทางเรือนจำว่าตัวเองจะได้ออกแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นไปตามภาพข่าวที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
เรากลับมาคุยกับแม็กซ์แล้วก็ออยอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนยังรายการเดิมอยู่สวัสดีหลายรอบจริงเลยเราเนี่ย

ไหว้สวยนะแม็กซ์ยังจะต่อยมวยอยู่ถูกไหมคะ
ครับผม อ่าวางเอางี้

คือวางไว้ตั้งแต่ตอนเรายังอยู่ในเรือนจำ
หรือว่าออกมาแล้วคิดช่วงข้ามคืน
คิดยังไงบ้างกับชีวิตต่อไปหลังจากนี้คะ

ไม่รู้ทางทนายว่าจะยังไงต่อไป
เพราะว่าตรงนี้เราตกเป็นแพ้ด้วยค่ะ
ตรงนี้ยังไม่รู้ในการดำเนินการต่อยังไงแบบไหน
เพราะว่าก็เพิ่งออกมาเมื่อวาน
แล้วก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาแบบไหนอะค่ะ เออไม่ต้องคิด

ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด ส่วนเรื่องมวยก็ทางครอบครัวเองก็คุย
คุยกันอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนสถานะแมทก็คือว่างอยู่ตอนนี้อะค่ะยังยัง
ยังเรื่องมวยนี่ก็ยังไม่ทราบว่าจะเอายังไงต่อไป
แต่ถ้ามีโอกาสผมก็พร้อมครับผม
คือคนในวงการมวยด้วยกันเองรู้
รู้ชัดเจนใช่ไหมว่าแม็กซ์ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แ
แน่ ครับ
เพราะฉะนั้นคือเอาอย่างนี้นะคะในส่วนของคดีไม่น่าจะมีปัญหาต่ออาชีพ

แต่แต่ส่วนตัวแม็กซ์เองเนี่ยนะคะห่างไปตั้งปีเสร็จนะ

อยากจะขึ้นชกอยากจะขึ้นเวทีอยู่ไหมคะ

มันเป็นอาชีพเดียวของเราด้วยล่ะครับ
ที่เรายังพอที่จะหากินได้
ทีนี้ในส่วนของการสู้คดีพี่ขวัญถามทางฝั่งแม็กซ์ก่อน
เพราะว่าคุยกับออยกับคุณแม่มาตลอดเลยนะคะ
ตอนที่แม็กซ์โดนจับเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
สบายใจที่จะพูดถึงไหมหรือว่าเราเราไม่พูดถึงมันดีกว่าแม็ก

ได้ค่ะพูดได้ค่ะ พูดได้ อ่า
คืออย่างนี้ค่ะอยากให้ให้ เหมือนกับเล่าเหมือนกับเป็นบทเรียนของ
ถ้าคนอื่นเจอเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็นเหมือนกับเราลองทบทวนดู
คือสิ่งที่ทำให้แม็กซ์รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดเนี่ย
คือมันเกิดขึ้นขั้นตอนไหนคือตอนไหนที่รู้สึกว่า
ทำไมไม่ฟังเราเอ๊ะตอนไหนทำไมรู้สึกว่านี่ไงเราแสดงความบริสุทธิ์แล้วทำไมเรายังผิด
หรือมันอยู่ขั้นตอนไหนที่ทำให้แม็กซ์รู้สึกแบบมันมีความอัดอ้านอยู่ข้างในนะคะ
ผมอยากจะถามเขามากเลยว่าผมผิดตรงไหน
ผมเข้าใจที่ที่ว่าเขาทำตามขั้นตอนทำตามหน้าที่ของเขาผมเข้าใจครับอืม
แต่เมื่อจากที่ผมไม่ผิดแล้วก็ยังเอาผมไปขังคุกตั้งเป็นปี
ได้เจอกับคนที่อยู่ในในกลุ่มยาเสพติดที่โดนจับจากคดีนี้ในในเรือนจำด้วยใช่ไหม

อยู่กันข้างในที่เกี่ยวกับคดีนี้มีกี่คนคะแม็กซ์
อยู่กันแปดคนรวมผมเป็นเก้าครับ
แล้วแม็กซ์ได้คุยกับคนอื่นไหมว่าเอ้ยพี่แบบพวกพี่ซัดทอดผมไหมพี่ไปบอกตำรวจยังไงทำไมผมโดนจับคุยกันมาว่ายังไงบ้างคะ
เข้าไปวันแรกเนี่ยผมแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคู่คดีของผม
ครับเพราะว่าคำว่าคู่คดีผมยังไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไร
เข้าใจ ครับผมก็มาฟังพวก เพื่อนเพื่อนนักโทษด้วยกันเขาอธิบายให้ผมฟัง
เนี่ยมึงต้องไปคุยกับมันว่ามันเป็นใครผมก็ไปคุยกับเขา อ่าเขา

เหมือนจะโยนโยนทุกอย่างไปให้ผู้หญิง
เขาก็คือสรุปได้ว่าจริงแล้วพอไปคุยกันในเรือนจำคือทุกคนก็ไม่ได้รู้จักแม็กซ์ใช่ไหม

ใช่ใช่ครับเขาโยนคือในจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวผมเหมือนกันครับกลัว
ผมว่า ก็ผมจะไปทำร้ายเขา

เขาก็ปัดปัดไปว่าเขาไม่รู้เรื่อง
แต่พอวันหลังเขาก็เริ่มพูดเริ่มอธิบาย
ฟังเพราะผมบอกกับเขาแล้วว่ามึงไม่ต้องกลัว
เพราะว่าไหนกูเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
กูไม่ทำอะไรมึงหรอกมึงเล่าได้

ผมก็เริ่มประติดประต่อเรื่องผมก็เริ่มเข้าใจได้
แล้วทุกอย่างมาจากรถอย่างเดียวเลยอืม
คือที่เราเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นข่าวจนกระทั่งถึงตอนนี้
ก็คือมาจากเอกสารเรื่องรถแหละใช่ไหมคะ

คือเรื่องรถอย่างเดียวเลยที่แบบว่าเราไม่ได้ทำเอกสารจนจบเรียบร้อย
มันเลยถึงทำให้แบบมันถูกโยงได้ใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้เชิญค่ะเชิญแม็กซ์ต่อเล่าต่อได้เลยจ้ะ

อืมครับมีแค่นั้นเองครับหลักฐานอื่นไม่มีครับผม
ไม่มีบัญชีเชื่อมโยงเบอร์โทรติดต่อหรือว่าเป็นเพื่อนกันแบบเป็นเครือญาติกัน
ไม่มีครับไม่มีเพราะผมไม่รู้จักผมไม่เคยลงมาที่ถนอง
แต่ในสำนวนบอกว่าผมมาที่ระนอง

ตำรวจในจังหวัดนั้นก็ปักใจเชื่อเหลือเกินเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ว่าเหมือนผมก็อยู่ด้วย
ผมก็ท้าให้เขาเลยว่าเอาหลักฐานมา
ผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าผมไม่ได้ลงมาที่นี่เลย

แม็กซ์ก็มีปัญหากับตำรวจ

ช่วง อืม ช่วง ผมก็โยนไปให้ทนายหมด
เพราะว่าต้องอยากรู้อะไรต้องไปถามทนายผม

แม็กเพื่อนถามนิดนึงนะคือลองลองย้อนดูนะคะ
ในช่วงสิบกว่าสิบสี่เดือนเกือบสิบสี่เดือนเต็มที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าจุดที่แบบเรารู้สึกเราดิ่งที่สุดแล้วมันหมดหวังแล้ว

นับตั้งแต่ที่เราเข้าเข้าเรือนจำไปคะ

ใส่เครื่องพันธนาการที่ขาด้วยครับ

ทำอะไรไปขนาดไหนบ้าง

เมื่อวานกลับมาก็เหนื่อยก็นอน

ก็ส่วนที่ต่อสู้อะไรมาที่มีวีดีโอ
มีที่ออกอากาศไปบ้าง
ก็ส่วนคือตัวออยเองไม่ได้ไม่ได้ตั้งหลักเลยว่า
แม็กซ์จะโดนปล่อยตัววันที่
แต่คือก็แอบลุ้นอย่างนี้ค่ะ
ตัวเอกสารหลักฐานอะไรอะที่ออยมีอยู่อะอืม
เก็บใส่แฟมไว้สองสามแฟม
อันนั้นก็ไม่ได้เอามาก็เลยยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรให้แม็กซ์ดูตรงนั้นด้วยอะค่ะ

อย่างที่แม็กซ์บอกนะคะคือว่าคือตัวเองมั่นใจใช่ไหมคะ
ตัวเองมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะพูดไปใครก็ไม่เชื่อแล้วใครจะช่วยได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็สามเดือนแรกของการเข้าเรือนจำเห็นโซ่ตวนที่ขา
เอางี้คือเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะคะแม็กผ่านจุดที่มันแบบ
สภาพจิตใจมันแย่ที่สุด ดิ่งที่สุดเนี่ยผ่านมาได้ยังไงแล้วอยู่กับมันมาอีกเป็นปี
ผ่านมันมาด้วยวิธีคิดแบบไหนแม็กซ์รู้สึกยังไงตอนนั้นถึงเข้มแข็งขึ้นมาได้คะ
ภรรยาคนเดียวเลยครับ ผมเชื่อว่า แต่คนอื่นเขา

อืม ไม่เชื่อว่า

ทุกวัน

นานขนาดนี้ อืม แล้วก็ส่ง

ผมสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันครับ
ผมคิดซะว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนของลูกผู้ชาย
ไม่ใช่คุกเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผมเอง
ที่จะได้อยู่ต่อไปวันวันหนึ่ง
สิ่งไหนที่ผมทำผิดพลาดหรือว่าเป็นกรรมเป็นเวรอะไร
ผมก็ขอชดใช้ในข้างในนั้น
จะมีอะไรเข้ามาก็เข้ามาให้หมดเลยครับ
ผมก็ต้องผ่านไปตรงนั้นมาให้ได้
ก็กำลังใจของครอบครัวทั้งครอบครัวหนูครอบครัวแม็กซ์ด้วยอะค่ะกำลังใจที่ดีด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนก็ต่อสู้เต็มที่มากค่ะ
ต่อสู้จริงค่ะช่วยกันจริง
ตัวอย่างเหมือนกันครับ ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประเทศไทยของเรา เข้าใจค่ะ มันทร
ไม่ถูกเหมือนคนที่ต้องเผชิญเองหรอกใช่ไหมมันมันบอก
เต็มที่แล้วแต่ว่ามันมันยังไม่ได้เห็นผลเลยอะไรอย่างนี้ค่ะเราต้องรออย่างเดียว
รอกับความทรมาน ทั้งเดือดร้อนทุกสิ่งทุกอย่าง
เดือดร้อนทั้งการงานทั้ง สถานะสถานการณ์ทุกอย่างรอบตัวเราอย่างนี้ค่ะ
กระทบกระทบเขาเรียกอะไรกระทบไปหมด
ทุกฝ่ายค่ะทั้งครอบครัวทั้งตัวแม็กเองทั้งตัวออยเอง ทุกฝ่ายเลยอะค่ะ ของครอบครัวเราอะ แต่ครอบครัว
ครอบครัวออยกับแม็กซ์ต้อง คือจริงรับรู้ได้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
ว่าจะเป็นครอบครัวที่ประกอบ ด้วยคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเราเจอกันเดี๋ยวพวกพี่จะเล่าให้แม็กซ์ฟังบ้างว่า
คุณแม่ คุณภรรยา คุณเพื่อน สู้ขนาดไหนให้ฟังจากปากคนอื่นบ้างว่าเขาสู้กันขนาดไหนนะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันตอนที่เราตามข่าวแม็กซ์เนี่ยนะคะ
ออยก็บอกพวกพวกเราทีมงานเช่นเดียวกันบอกว่าคือส่วนหนึ่งคือแม็กซ์ มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมากอยู่แล้ว
แม้ว่าจะแน่นอนมันเสียใจมันสับสนมันกดดันมันแบบมีคำถามไปหมด
แต่อาจจะด้วยความเป็นนักกีฬาการฝึกหนักมาก่อนเนี่ยนะคะก็ทำให้ คือแม็กไม่ดิ่งมาก
อันนี้เราฟังจากภรรยานะ แต่ว่าเอางี้ค่ะเดี๋ยวพี่เหลือเวลาอีก นิดหน่อย
เราจะคุยเรื่องคดีกันว่าของแม็กซ์ถือว่าปลอดไหมเหลืออะไรอีกไหม

พี่ขวัญพี่ขวัญขออนุญาตออยให้แม็กซ์เป็นคนพูดเนาะอ่า
แม็กซ์พูดหน่อยแม็กซ์อยากจะพูดอะไรทั้งหมด
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม็กซ์ที่แม็กซ์เรียนรู้
และแม็กคิดว่าแม็กซ์อยากจะส่งต่อให้คนได้รับรู้
แล้วก็จากสิ่งที่เราได้รับบทเรียนมาเกือบสิบสี่เดือนเต็ม
ก็ ผมก็เป็นคนบริสุทธิ์คนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ข้างใน
เจอเรื่องราวของแต่ละคนแต่ละคน
ทุกคนเขาก็ทำความผิดกันหมดมันก็แตกต่างจากผม
ผมจะเอาส่วนตัวผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็คงจะไม่ได้
บอกเพื่อนผมว่าอะไรที่มันไม่ดี
คุกเนี่ยมันไม่ใช่วัดหรือไม่ใช่โรงแรม ต้องกลัวมากๆครับผม
เพราะมันทรมานมากอยู่ข้างในคำว่าขาดอิสรภาพ
ที่เคยเข้าไปอยู่ข้างในนะครับพวกรุ่นพี่แต่ว่าที่เขาออกมาแล้ว
เขาก็มาผันตัวเป็นนักมวยมาเยอะเขาก็ชอบเล่าเรื่องที่อยู่ข้างใน
ฟัง ผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้เข้าไปข้างใน แล้วผมก็เลยเข้าไปสัมผัสตัวผมเอง
เข้าใจดีไหมครับ สุดซึ้งเลย ถ้าในวันข้างหน้าถ้าผมจะทำอะไรพลาดพลั้ง
หรืออารมณ์ร้อน ผมจะนึกสิ่งแรกเลยคือว่า เรือนจำ ผมกลัวสุดเลยครับ
ใครที่ไม่กลัว ผมก็อยากให้เขากลัวครับผม เพราะมันทรมานมากๆ อืม
ของแบบนี้เล่าให้กันฟังมันไม่เหมือนต้อง ต้องสัมผัสเองนะคะแต่แล้วก็ ใช่ใช่ครับผม
แต่ว่าโอเคมันก็มันก็มันน่าเสียใจตรงที่ว่าจริงแล้วแม็กซ์ไม่ควรได้ประสบการณ์

ครับแต่มันก็ดีสำหรับผมเหมือนกันครับผมจะได้แข็งแกร่งมากขึ้น
ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่จะผ่านเข้ามาณปัจจุบันนี้ผมไม่กลัวแล้วครับ ผม
ผ่านตรงเรือนจำมาแล้ว
ยังไงขอให้จิตใจเข้มแข็งแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยฟื้นฟูกันนะ
แล้วก็คุณแม่นะคะอยู่ใกล้แล้วก็มีคุณเอกวีด้วยนะคะ
ที่ก็ไปด้วยกันแล้วก็ท่านอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เคยเจอหน้ากัน

เดี๋ยวพี่ขวัญขอสวัสดีก่อนหวังว่าเราจะได้พบกัน
ไม่ต้องออกรายการก็ได้แต่แต่อยากเจอกันนะคะ
เราตามกันมาเป็นปีขอบคุณทั้งสองท่านก่อน
เดี๋ยวพี่ขวัญจะคุยกับทนายให้เป็นตอนสุดท้ายนะคะ
ว่ายังต้องกลัวอะไรอีกไหมสำหรับเจ้าแม็กซ์นะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ครับผมขอบคุณครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทนายวรกรค่ะ

ทนายวรกรพงธนากุลนะคะ
คนที่ทำคดีให้หลังจากที่ทำคดีแพ้แล้วนะคะ
ครอบครัวนี้เห็นก็เลยไปติดต่อทนายวรกร

ทนายวรกรคะขออภัยเหลือเวลาสั้น
แต่อยากให้รวบสรุปให้ฟังแบบเร็วก่อน
ว่าสรุปตอนนี้แม็กซ์เนี่ยคือจบแล้ว
ไม่จะไม่ถูกเรียกไปอีกจะไม่ถูกอุทธรณ์อีกจะไม่ถูกโยงอีก

ถูกต้องครับเพราะว่าสารพิพากษายกฟ้อง
แต่ให้กักขังแม็กซ์ระหว่างอุทธรณ์

ก็ถือว่าคดีศาลก็เลยมีคำสั่งปล่อยคดีถึงที่สุดแล้ว

พรุ่งนี้ผมจะไปกระทรวงยุติธรรม

อ่าทีนี้ขอขอนิดเดียวคือสรุปว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยคือ
จะไม่มีการถูกเรียกไปเกี่ยวกับคดีอะไรนี้อีก
จะไม่ต้องไป คือจบแล้วคืออันนี้คือขีดเส้นใต้สองเส้นคือจบแล้วนะ ไม่มีแล้วจบแล้ว
จบหมดทุกอย่างเลย ถือว่าชนะคดีถูกต้องตามกฎหมายเลย
อ่าค่ะทนายวรกรถามนิดนึงนะคะอันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเขาคุยกันหรือเปล่า
แต่ว่าในฐานะทนายคือลักษณะของการเข้าอยู่ในเรือนจำตั้งเกือบสิบสี่เดือนเต็มแบบนี้
แล้วเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ทนายวรกรให้คำคำแนะนำว่าอะไรคะ
ต้องมาคุยกันก่อนนะผมก็จะมาเจอเขาเลยนะต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณจะให้ผมทำยังไงช่วยเหลือยังไง
ใช่ไหมต้องมาคุยรายละเอียดกันใช่ไหมเพราะการเดินการถ้าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายหรืออะไรต่าง
เนี่ยมันต้องมีค่าธรรมเนียมวางศาลเข้าใจไหมแต่เนี่ยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องมาคุยกันนะว่าเขาอะไรเป็นอะไร
คือมันมีค่าใช้จ่ายถ้าจะฟ้องกลับแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ อืม
อันนี้ก็ขึ้น อยู่กับเขาแล้วแล้ว ขอขออีกนิดขออีกนิดสั้นๆแล้วมันยุ่งยากไหม อันนี้มันต้องมาคุยก่อน
แต่ว่าผมเมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ค่ายมวยที่แม็กเคยสังกัดอยู่
เขาโทรมาหาผมอะนะเขาบอกว่าเขายินดีจะเป็นพยานศาลให้ว่า
ในการชกครั้งที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยแม็กจะได้ถึงสี่แสนบาทแล้วถ้า
แล้วไฟล์ต่อไปเนี่ยอีกประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นอะ
เขาก็จะมีการชิงแชมป์อีกเข็มขัดหนึ่ง
ถ้าตรงนั้นแม็กจะได้หลายล้านเลยเป็นล้าน
มันมีค่าเสียโอกาสของเขาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แต่เนี่ยต้องก็คือพยานหลักฐานมีพร้อมอยู่
แต่ว่าความเสียหายอะไรเนี่ยต้องมาคุยกันก่อนว่าอะไร
มันจะต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าธรรมเนียมศาลก็สองจุดสอง สองเปอร์เซ็นต์ประมาณสองเปอร์เซ็นต์เศษแล้วค่ะเข้าใจค่ะ

เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเป็นต้นไป
เราจะกลับมาจัดรายการแบบเชิญแขกปกติแล้วนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการ
ถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ